นี้เราได้นำภาพการซ้อมกลับบ้านนะคะ
ที่จะต้องซ้อมเข้ากรงซ้อมอยู่ในกรง ห้าชั่วโมง
ใช่แล้วก็ต้องอยู่ในเครื่องบินถึงห้าชั่วโมง
เพื่อเดินทางกลับประเทศไทยนะคะเนี่ยค่ะ

ก็ถือว่า ไม่มีการใช้ยาสลบนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการซักซ้อม
เพื่อให้พลายศักดิ์สุรินเนี่ยมีอาการสงบและคุ้นชิน
ก็ซ้อมกันมาระยะหนึ่งแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ควานก็ต้องซ้อมช้างก็ต้องซ้อม
แล้วทางศรีลังกาเองเมื่อวันนี้ตอนเจ็ดโมงครึ่งตามเวลาท้องถิ่นเนี่ยค่ะ
สวนสัตว์เดหิวาราที่กรุงโคลัมโบก็จัดพิธีทำบุญอวยพร
พลายศักดิ์สุรินกลับประเทศไทยโดยสวัสดีภาพค่ะ
พระสงฆ์ห้ารูปและเจ้าอาวาสนะคะก็มาสวดมนต์
แล้วก็ปะพรมน้ำมนต์ที่ตัวของช้างศักดิ์สุรินทร์
้อนผลไม้อาหารและคล้องพวงมาลัยมะลิในตอนท้าย
เพื่ออำนวยพรและเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
คือดอกมะลิในทางศาสนาก็เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์
พวงมาลัยดอกมะลิเขาก็ใช้คล้องคลอเพื่อมอบให้กับ
แขกผู้มีเกียรติและเป็นการอวยพรให้โชคดีนะคะ
เนี่ยค่ะเขาก็ทำพิธีส่งพลายศักดิ์สุรินกลับบ้านค่ะ
ท่านพศหานพลเอกอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโคลัมโบ
สาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกานะคะ
ท่านรองอธิบดีกรมอุทยานผู้อำนวยการกองการต่างประเทศนะคะ
รวมถึงนายสัตวแพทย์ก็มาร่วมในพิธีนะคะ
และเอกอัครราชทูตไทยในกรุงโคลัมโบเนี่ยบอกว่าในการพาช้างกลับประเทศไทยครั้งนี้
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็คือ ในศรีลังกาเนี่ยนะคะตอนนี้มีการตระหนักรู้เกี่ยวกับสวัสดิภาพของสัตว์
เดือนที่มธุราชามาอยู่ที่สวนสัตว์ยอดผู้ชมเพิ่มมากขึ้น
ชาวศรีลังกาเดินทางเข้ามาชมมากขึ้น
สังคมออนไลน์ที่ศรีลังกาก็เกิดกระแสให้เพิ่มการดูแลช้างมากขึ้นด้วย
ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ
และการดูแลสัตว์ที่ใช้งานด้วยความเมตตากรุณา
และใส่ใจรายละเอียดต่อไปค่ะ

เราติดตามนะคะเดี๋ยววันที่สองกรกฎาคมประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
พลายจำปาศักดิ์ก็จะขึ้นเครื่องบินค่ะ
ตลอดเที่ยวบินก็จะอยู่ในกรงนี้ค่ะ
ซึ่งอยู่ในเครื่องบินอีกทีหนึ่งประมาณห้าชั่วโมง
ควานช้างคนไทยสามคนควานช้างชาวศรีลังกาอีกหนึ่งคน
สัตวแพทย์อีกสองคนก็จะมาพร้อมกันนะคะกับพลายศักดิ์สุรินทร์
อย่างที่บอกค่ะเขาจะต้องอยู่ในกรงไม่มีการวางยาสลบ
แต่จะใช้การควบคุมโดยควานช้างแทน
ซึ่งภายในเครื่องบินก็เตรียมอาหารไว้ให้ช้างด้วย
ประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลกรัมป้อนให้กิน
เพื่อลดความเครียดระหว่างการเดินทาง
ต้องบอกว่านี่เป็นการเดินทางครั้งแรกโดยที่ไม่ได้ใช้ยาสลบนะครับ
เพราะฉะนั้นน่าสนใจมากทีเดียวค่ะ